มีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับว่า
ประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
บอกว่าประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็น
และอุณหภูมินะครับจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส

จนถึงวันที่สามธันวาคมนี้
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่สองธันวาคม
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกำลังแรงขึ้น
โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนรักษาสุขภาพครับ

และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้

ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
ก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งด้วยครับ